เรื่องของคนคลั่งนี่มีอย่างต่อเนื่องจริงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ยังเอาปืนไปยิงขู่ชาวบ้านอีกแล้วเขาอ้างเขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่าพระเจ้าที่เวียดนามเนี่ยให้มาทำ ค่ะ โอ้โหนี่ฮะ
คลั่งฮะเอาไม้เม้ยมาทำลายข้าวของอยู่หน้าบ้านตรงนี้คุณ
ค่ะแล้วดูสิคือเอาไม้จะฟาดพ่อตัวเอง
พ่อเขาทนไม่ไหวต้องแจ้งความนะฟาดไปแบบนี้
กล้องวงจรปิดที่ตำบลโพลงามอำเภอหนองหาน
ที่อุดรจับภาพได้นะคะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขาก็ถือไม้ยาวมาฟาดอุ้ยดูสิทุกอย่างอะ
มันพังหมดเลยที่เขาฟาดได้นะแล้วต่อให้ไม่ได้ยินเสียง
ท่าทางเขาก็ดูเหมือนมีจังหวะที่เขาพูดโวยวายด้วย
จากการสอบถามผู้ชายคนนี้ค่ะคือนายภูวริศอายุสามสิบแปดปี
แล้วตำรวจที่สพนหานไปคุมตัวได้แล้วนะ
คนที่แจ้งความเนี่ยคือพ่อของนายภูวริศนั่นแหละ
ชื่อว่านายดูสิตบอกว่าไม่ไหวเลยอะ

เขาอารวาสพังข้าวของในบ้านเอาปืนไปยิงขู่ชาวบ้านอีก
แล้วตอนค่ำเนี่ยไปเสพยามาจนหลอนไง

เบื้องต้นค่ะลูกชายบอกว่าที่ลงมือก่อเหตุเป็นเพราะว่า
เป็นพระประสงค์จากพระเจ้าที่เวียดนามสั่งให้ลงมือ ครับ
แล้วก่อนหน้านี้นะก็เคยโดนจับมาแล้วแล้วไม่กลัวหรอก
ถ้าเกิดว่าต้องโดนอีกรอบนึง เนี่ยค่ะสุดท้ายตำรวจก็เลยต้องคุมตัวอ้าว
ท้ายกระบะไปดำเนินคดีต่อไปนะคะอันนี้คือจุดหนึ่งแล้วที่เกิดขึ้นครับ
อีกจุดหนึ่งค่ะพาไปดูกันหน่อยเพราะว่าคลั่งไม่จบจริงๆ
นี่เพิ่งเกิดขึ้นช่วงสายค่ะตำรวจสภ.ชัยวานเนี่ยไประงับเหตุ
คลั่งคนนี้เขาเอามีด เอาปืนแก๊ปมาไล่ทำร้ายชาวบ้านค่ะ
สายตรวจเข้าไปไปจับกลุ่มตัวได้คือนายตู้นออายุห้าสิบปีนะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่านายตู้นอนปั่นจักรยานวนไปวนมาในชุมชนค่ะ
แล้วก็เดินพูดจาแบบด่าทอเสียงดังพูดอยู่คนเดียว
มีอาวุธด้วยกลัวว่าจะไปทำร้ายชาวบ้านเข้า
ทีนี้ตำรวจก็เลยนำตัวไปที่โรงพักแล้วอาการแบบนี้
ต้องตรวจหาสารเสพติดด้วยนะคะ ครับ